ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คนโสดจะได้พบคู่ที่คู่ควรกัน
มีโอกาสสารสัมพันธ์อันสดใสต่อกันมีของฝากมาควรรับไมตรี
คนมีคู่จะได้ของที่ถูกใจที่ไฟฝัน
คนแต่งงานแล้วคู่จะมีบทบาทในธุรกิจมากขึ้นจนแปลกใจ
สุขภาพมีโอกาสสูงจะป่วยไข้ไม่สบายจากการต้านทานโรคตกต่ำ
มีอาการติดเชื้อและสายตาไม่ปกติ
การเงินระวังเสียทรัพย์จากเคราะห์ร้ายบนทางหลวง
มีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะชิงโชคการพนัน
ระวังถูกหลอกในรูปแบบต่างเพื่อเอาเงิน
การงานอยู่ในช่วงดีมีผลประโยชน์เข้ามา
ทั้งจากงานที่ทำสำเร็จแล้วและผลประโยชน์จากงานจร
งานพิเศษสภาพคล่องดีถึงจะติดขัด
จะมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยแบบหวังผล
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์